ท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงนี้ติดตามเหตุการณ์นี้หน่อย
ต้องบอกว่าอะไรจะหึงโหดขนาดนี้
มีช่างแอร์คนหนึ่งเขาอ้างว่าเขาจับได้ว่าเมียเขาเนี่ยมีกิ๊กนะครับ
ก็เลยซื้อเบียร์มานั่งดื่มย้อมใจเพื่อรอเวลาให้เมียหลับนะฮะ
ที่ห้องเช่าตรงนี้ หลังจากนั้นก็ เข้าไปบีบคอเขาจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้นะครับเป็นห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ่อวิน
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวมริวัลพรมศรี
อายุยี่สิบแปดปีนะครับเป็นชาวอุบลราชธานี เสียชีวิตอยู่ในห้องนะฮะ
สภาพศพมีรอยช้ำที่ลำคอ ตามร่างกายส่วนอื่นไม่มีบาดแผล
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะฮะ
บริเวณหน้าอกด้านซ้ายของผู้ตายมีรอยสักภาษาอังกฤษ เขียนเอาไว้นะครับ
คำว่ามะลิวัลพรมศรีก็คือชื่อนามสกุลของผู้ตายเอง
เธอศักดิ์ชื่อนามสกุลเอาไว้เป็นภาษาอังกฤษ
ผู้ก่อเหตุคือนายเสถียรศรีเผ่าพันธ์หรือว่าในมิ้น
อายุยี่สิบเจ็ดปี หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
นายเสถียรเนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเองนี่ฮะ
คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คือทางนายเสถียรเนี่ย
จากการสอบถามข้อมูลนะครับพบว่าอยู่กินกับผู้ตายมาเจ็ดปีกว่า
ต่างฝ่ายต่างมีลูกติดมีครอบครัวมาแล้วนะฮะ
แล้วก็มาเจอกันนะครับแล้วก็มีลูกผู้หญิงด้วยกันเองเนี่ย
คนอายุสี่ขวบ ปัจจุบันนายเสถียรมีอาชีพเป็นช่างแอร์
ส่วนทางนางสาวมริวัลผู้ตายเป็นพนักงานโรงงาน
นายเสถียรอ้างว่าก่อนหน้านี้เขาสังเกตว่าเมียเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
แล้วเคยจับได้ว่าเมียเนี่ยแอบคุยกับผู้ชายที่เป็นเพื่อนชายที่ทำงานโรงงานเดียวกัน
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วเขาบอกเขาก็มีความหึงหวง
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันมาหลายครั้ง
จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานายเสถียรบอกว่ากลับจากทำงานมาถึงห้อง
ไม่เจอเมียนะก็เลยไปซื้อเบียร์มานั่งดื่มแล้วก็โทรตามเมียให้กลับห้อง
จากนั้นเมียก็กลับมาที่ห้องแล้วพอเมียหลับไปก็เลยไปแอบดูโทรศัพท์ของเมีย
พบว่ามีการแอบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนชาย
เขาอ้างว่าเป็นการแชทคุยในเชิงชู้สาว
พอไปถามภรรยาไม่ยอมรับนะฮะ

เขาก็เลยบีบคอจนเสียชีวิต
โดยไม่ได้สนใจเรื่องรอยสักชื่อภรรยาที่อยู่ทางหน้าอกด้านซ้ายเลย
ผมจับได้ว่าแฟนมีชู้ครับ
ผมก็รอจังหวะที่ว่าเออเขาหลับ แล้ว
พอเขาหลับผมเอาโทรศัพท์เขามาเล่น อืมแล้ว
ผมก็ไปเห็นแชทในไลน์ที่เขาคุยกัน ชักชวนกันเข้าห้อง

มีในเฟสโทรหากัน
ตอนช่วงทุ่มกว่าคิดว่าน่าจะไปหากัน

มีแต่ชักชวนไปหากันมีแต่คิดถึงกันเป็นห่วงกัน
แล้วก็มีการส่งรูปก่อนอาบน้ำไปให้กัน
แต่เขาไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาทำ
อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วย
เพราะว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
คือไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็แหม่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องมาฆ่ากันตายแบบนี้นะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่หน้าห้องยังมีขวดเบียร์กองอยู่เป็นจำนวนมาก
ได้คุยกับพี่สาวของนายเสถียรพี่สาวของคนก่อเหตุ
บอกว่าน้องชายกับน้องสะพ้ายมาทำงานอยู่ที่ชนบุรีได้สองปี
ที่ผ่านมาทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้นหลังจากที่น้องสะพ้ายไปทำงานโรงงาน
ก็ทะเลาะกันตั้งแต่หลังสงครานที่ผ่านมา
วันเกิดเหตุพี่สาวของนายเสถียรบอกว่าน้องสะพ้ายขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากทำงาน
น้องชายเนี่ยนั่งรออยู่หน้าห้องเช่า จนกระทั่งตีหนึ่งกว่า ได้ยินเสียงน้องชายตะโกนด่า น้องสะพ้าย
แล้วก็ได้ยินเสียงน้องสะพ้ายกรี๊ดสุดเสียงแล้วเสียงก็เงียบไป
ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งน้องเนี่ยโทรศัพท์มาหา บอกผมฆ่าเมียแล้ว
นี่นะฮะเธอก็พยายามถามว่าเออทำไมต้องทำแบบนี้
น้องบอกว่าทำไปเพราะหึง บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุมานั่งรอเมียที่ห้องเช่า
แล้วแอบเห็นเมียเนี่ยขี่จักรยานยนต์นะซ้อนท้ายไปกับผู้ชายคนอื่น
ก่อนที่จะขี่รถกลับมาที่ห้อง

แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นถึงขั้นฆ่ากันตาย
พี่สาวบอกว่าเสียใจมากที่น้องชายทำแบบนี้
น้องชายเองก็ฝากให้เธอดูแลลูกทั้งสองคนให้ด้วย

นี่เป็นภาพของทางคนก่อเหตุกับผู้ตายนะครับ
ตอนที่คบหาอยู่กินด้วยกันอยู่
สองคนแล้วคือแม่ยายเขาไม่มีอะไรทางบ้านหนูก็ไม่มีอะไร แต่เขาทำไปก็คือเหมือนอารมณ์ชั่ววูบ

คือเขายอมทุกอย่างเขาก็บอกพี่กู้ภัยว่า
ผมยอมเห็นไหมผมใส่รองเท้าขาดขาด
ทีนี้น่ะห่วงลูกแล้วก็ใครจะดูแลลูกใช่ไหม
เขาฝากพี่เขาไว้เรื่องดูแลลูกเนี่ยเป็นลูกที่เกิดกับ
นางสาวมริวัลที่อยู่กินด้วยกันในตอนนี้หนึ่งคน ค่ะ
อีกหนึ่งคนเนี่ยเขาบอกฝากลูกสองคนเขาด้วยเป็นลูกติดของเขาเองนะฮะ
แต่อย่าลืมว่าผู้ตายเนี่ยคุณมริวัลเขาก็มีลูกติดคนหนึ่งนะ

ก็ให้แหมคือต้องไปหาทางครอบครัวทางแฟนเก่าอะไรอีก
แล้วห่วงแต่ลูกตัวเองนี่ฮะ
ได้แชร์โพสต์ตัดเพาะเกี่ยวกับความรักเอาไว้นะครับ
แล้วก็ช่วงตีหนึ่งก่อนเกิดเหตุนะฮะของคืนวันที่หกธันวาคมนะครับ
เข้าสู่วันที่หกแล้วนะฮะคืนวันที่ห้า
ได้แชร์โพสต์ข้อความ บอกว่าบางครั้งก็รู้ว่าตัวเองขี้โมโห

จากนั้นถ้าย้อนไปดูเมื่อวันเสาร์เนี่ย
ได้แชร์โพสต์ข้อความ บอกว่ารู้สึกว่าตัวเอง
กำลังรอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
แล้วทางผู้ตายเองนะฮะ
ก็ได้โพสต์ บอก กูโง่เองแหละนี่นะฮะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็โพสต์เอาไว้บอกทำไงได้ก็เขาไม่ได้เลือกเรานะฮะ
ส่วนเรื่องคดีนะครับตำรวจสพบวินบอกว่าผู้ต้องหา
อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเพราะหึงหวง
อ้างว่าไปรู้มาว่าภรรยาเนี่ยไปมีผู้ชายคนอื่น
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
จะคุมตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้ส่วนญาติของผู้ตายจะติดต่อรับศพ
ในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมาให้ข้อมูล
กับตำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของทางคดีนะฮะ